ต้องบอกว่าตอนนี้ทุกสายตาจับจ้องไปที่พรรคพลังประชารัฐนะคะ
ต้องบอกว่าหลังจากที่มีการออกมายอมรับว่าในทุนผับจีนที่โดนจับเนี่ยนะคะ
เคยบริจาค สาม ล้านบาท ล่าสุดแม้แต่ อดีตสมาชิกพรรคร่วมรัฐบาล
ก็ยังกดดันเพื่อที่จะให้นายกรัฐมนตรีออกมาแสดงท่าที
ความคืบหน้าหลังจากตำรวจไปบุกจับผับจินหลิงย่านยานาวาโอ้โหเรื่องยาวเลยคุณณัฐพงศ์
เพราะตำรวจคุมตัวนักท่องเที่ยวชาวจีนและยาเสพติดจำนวนมาก
แล้วขณะเดียวกันก็ทราบว่าในทุนเป็นชาวจีนเปลี่ยนมาถือสัญชาติไทย
จนเมื่อวานนี้ค่ะคุณสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงยุติธรรมและรองหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
ออกมายอมรับบอกว่านายชัยนัทกรชายานันต์หรือว่าหาวเจอตู้นายทุนจีน
เคยบริจาคเงินสนับสนุนพรรคสามล้านเมื่อปีหกสี่ค่ะ
แล้วล่าสุดเนี่ยในศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
ก็นำหลักฐานเข้ายื่นร้องต่อกรกต.
ให้ตรวจสอบกรณีในทุนจีนบริจาคเงินให้กับพัก
ว่าเข้าข่ายฝ่าฝืนสามมาตราสำคัญ
ของพรปภักดิ์การเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือไม่

ไปถึงนี่แล้วนะคะไล่ตั้งแต่มาตราเจ็ดสิบสี่ที่ระบุว่า
พักการเมืองรับบริจาคจากบุคคลนิติบุคคล
จดทะเบียนนอกราชอาณาจักร
มาตรา เจ็ดสิบสอง ห้ามรับบริจาคทรัพย์สินหรือประโยชน์ที่มิชอบด้วยกฎหมาย
และมาตรา สี่สิบสี่ ห้ามรับบริจาคผู้กระทำการหรือสนับสนุน
การกระทำเข้าข่ายบ่อนทำลายความมั่นคงเศรษฐกิจ

กกตสามารถเสนอสารรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคได้ค่ะ
มารายงานมาเชื่อมโยงให้กรกตเห็น
แล้วก็แจ้งบริษัทต่างๆที่ บุคคลดังกล่าว
ที่บริจาคเงินให้กับพรรคการเมืองเนี่ย

เพื่อให้กรกตได้สืบเชิงลึกต่อไปได้ครับ
ทั้งสามมาตราที่ผมนำเสนอทั้งมาตราสี่สิบสี่มาตราเจ็ดสิบ
แล้วก็มาตราเจ็ดสิบสี่เนี่ย
มันอยู่ในอนุมาตราสามของมาตราเก้าสิบสองทั้งหมด
เป็นเหตุแห่งการยุบพรรคการเมืองได้ทั้งหมด
ซึ่งก็สอดคล้องกับนายนิพิษอินทรสมบัติ
อดีตสสประชาธิปัตย์หลายสมัย
และปัจจุบันเป็นรองหัวหน้าพักสร้างอนาคตไทยค่ะ
ซึ่งได้มีการโพสต์เฟซบุ๊คถึงกรณีนี้นะคะ
บอกว่าควรต้องเร่งตรวจสอบแต่ทิศทางจะเป็นอย่างไร
เพราะข้อมูลอยู่กับภาครัฐ
แต่อำนาจรัฐอยู่กับพักที่เป็นข่าว
ผู้อนุมัติแปลงสัญชาติคือกระทรวงมหาดไทย

เพราะพักที่มีชื่อคือพักที่รับเงินบริจาค

ตัดสินใจมาบริจาคให้พักโดยไม่รู้จักใครเลย
ว่าเรื่องนี้จะกระทบต่อความเชื่อมั่นในตัวนายกรัฐมนตรี
และควรต้องออกมาเปิดเผยข้อเท็จจริง

พักที่สนับสนุนนายกรัฐมนตรีกระทำการเลี่ยงกฎหมายหรือไม่
เนี่ยค่ะ ขณะที่ท่าทีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรอง
นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพักพลังประชารัฐนะคะ

ที่ผู้สื่อข่าวไปถามไปตั้งคำถามเนี่ยนะคะ

แสดงความไม่กังวลกับเรื่องนี้

ก็เป็นไปตามที่นายสมศักดิ์ให้สัมภาษณ์
ไปฟังเสียงผลเอกประวิทย์กันหน่อยค่ะ
นายทุนผับจีนที่ เขาเขามา

เห็นคุณศรีสุวรรณไปยื่นบอกว่าอาจจะเข้าข่ายยุบพักเลย

มีความกังวลไหมคะว่ามันอาจจะต่อไปถึง
ตามที่ท่านเริ่มตีสมศักดิ์ได้ให้สัมภาษณ์ไปตามนั้น
ท่านผมฝากไปชี้แจงด้วยครับท่าน

ไม่กังวลอะค่ะ
สำหรับนายทุนผับคนดังกล่าวนะคะ
ทราบชื่อคือนายหาวเจอตู้หรือว่าตู้ห่าว
มีชื่อไทยว่านายชัยนัทกรชายานัน
ในตู้ห่าวแปลงสัญชาติเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันห้า
ปัจจุบันนี้เป็นบุคคลสัญชาติไทยเชื้อชาติจีน
และแต่งงานกับภรรยาชาวไทย
ส่วนการบริจาคเงินสนับสนุนพักพลังประชารัฐ
ได้มอบให้วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพัน
ความคืบหน้ามาตรการเชิงลุกปราบปรามสถานบันเทิงแอบแฝงดังกล่าว
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มอบหมายให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
รองพบตรด้านป้องกันปราบปรามจัดระเบียบสถานบันเทิงทั่วประเทศ
โดยหยิบคำสั่งหัวหน้าคอสชที่ ยี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กลับมาใช้อีกครั้ง
สาระสำคัญของคำสั่งนี้ก็คือหากพบความผิดซ้ำต้องโทษจำคุกหนึ่งปีทันที
และเจ้าของท้องที่ต้องรับโทษทางวินัยด้วยเช่นกันค่ะ
คุณผู้ชมครับส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับที่จับผับในทุนจีนเนี่ย
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกรอบนึง ค่ะ
เตรียมจะตรวจสอบของกลางที่อายัดไว้ทั้งหมดแล้ววันนี้เนี่ย
นักท่องเที่ยวอีกเจ็ดสิบเอ็ดคน นักเที่ยวชาวจีนนะครับ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดียาเสพติดในผับจินหลิงนะครับส่งฝากขัง

ส่วนผู้ต้องหาที่ส่งฝากขังเมื่อวานนี้

แบ่งเป็นชาวจีนสี่ไทย

ให้การรับสารภาพคดียาเสพติด

จำคุกสองเดือนปรับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทแล้วก็ลดโทษให้กึ่งหนึ่งนะครับ
แล้วก็โทษจำคุกรอลงอาญาสองปี ส่วนผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนเป็นผู้ชายไทย
ถูกดำเนินคดีฐาน เสพสารระเหยและดำเนินการเรียรัย
แล้วก็รับโทษปรับไปเช่นกัน ล่าสุดพลตำรวจตรีนิติธรจินตกานนท์
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านไปที่ผับจีนดังกล่าวอีกครั้งนะครับ
ไปตรวจสอบของกลางที่มีการอายัดเอาไว้อะไรบ้างอะ
รถหรูครับรถหรูของนักเที่ยวแล้วก็ตู้เซฟสองตู้ของผับดังกล่าว
ที่ยังอยู่ที่ร้านแล้วก็สั่งจัดกำลังเจ้าหน้าที่นะครับ
ตรวจตรานะฮะความเรียบร้อยบริเวณผับ
เนื่องจากมีของกลางของผู้ต้องหาที่ต้องเก็บรักษาไว้ในส่วนของคดี
ส่วนตู้เซฟคาดว่าวันจันทร์นะครับเดี๋ยวจะเปิดตรวจสอบ
ซึ่งทรัพย์สินหรือเอกสารนะครับในตู้เนี่ย
จะนำไปประกอบหลักฐานด้วยเช่นกันส่วนรถหรูที่จอดอยู่พวกนี้
คุณผู้ชมฮะทั้งหมดต้องตรวจสอบที่มาที่ไป
การครอบครองและการนำเข้าครับ ค่ะ